ต่อกันที่พระเอกคนนี้บ้างนะคะคุณตายนัทพลค่ะ
หายหน้าหายตาไปแฟนบ่นคิดถึงเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็ผันตัวเองนะคะไปเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
แล้วก็วันก่อนวันก่อนค่ะก็มานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์กองถ่าย เอ็ม วี
ห่วงเธอหน้าฝนเข้ากับช่วงนี้พอดีนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะเลยคว้าตัวมาอัปเดตหนุ่มตายนะจ๊ะ
เผยว่ายังไม่ทิ้งงานผู้จัดละครอีกสองเดือนค่ะจะเปิดกล้องละครใหม่ละ
แม้จะยุ่งยากอยู่บ้างนะคะแต่ก็พร้อมทำเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
คือทีมงานค่อนข้างเตรียมตัวแบบชัดเจนครับก็จะมีพวกแบบแอลกอฮอล์เช็คชื่อลงทะเบียนอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับก็มีแบบลงทะเบียนหมดว่าแบบใครมากี่โมงนู่นนี่นั่นไปอะไรยังไงมาบ้าง
น้ำเนี่ยปกติเราจะมีชงเนาะกองถ่ายหรือว่าอาหารคุกกิ้งอะไรอย่างนี้
อันนี้เราก็จะพยายามแบบแยกเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ยครับและน้ำดื่มทั้งหมดก็ใช้เป็นน้
ที่แบบเปิดแล้วทานแล้วก็ทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยการออกกองก็ณเวลานี้ก็
ว่าหลายคนอาจจะหยุดงานมานานด้วย
ในการที่เรามีงานมีกองก็ช่วยเหลือกันนะครับ
เอาล่ะถึงขั้นตอนจะยุ่งยากขึ้นนะคะ
แต่ว่าเชื่อด้วยความปลอดภัยทุกคนให้ความร่วมมือเนาะ
ทุกคนก็พร้อมเต็มที่นะคะสู้กันต่อไปจ้า